เพราะว่าเรื่องต่อไปที่จะโอ้โห ยาวมากเนี่ยนะคุณ
เป็นเรื่องของผู้สูงอายุ
อายุยืนเนี่ยถือว่าแบบเป็นสิ่งสำคัญ

การที่เราจะต้องสุขภาพแข็งแรง
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งหมู่บ้าน
ที่มีผู้สูงอายุถึงอายุยืนถึงร้อยปี
แล้วมีถึงห้าคนนะในหมู่บ้านเดียวกันนะ
เขามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลรักษาสุขภาพที่ทำให้อายุยืนยาวได้ขนาดนี้นะไปดูกันค่ะ พาไปกันที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นี่
ที่นี่เขาพบว่ามีคนที่อายุยืนถึงหนึ่งร้อยปีเนี่ย
ห้าคนด้วยกันใน หมู่บ้านนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะมีเคล็ดลับการรักษาคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกันออกไปครับ
คนแรกที่เราเห็นอยู่นี้คือคุณตาไอประเสริฐดีเกิดปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด
อายุหนึ่งร้อยขวบพอดีเลย ค่ะหนึ่งร้อยขวบแล้วนะคะคุณตานะคะ หนึ่งร้อยปีก็ได้ครับ
ลับที่ทำให้คุณตาไอเนี่ยแข็งแรงแบบนี้คุณตาบอกว่าชอบกินผักผลไม้น้ำพริก
แล้วก็กินเนื้อปลาเป็นประจำก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้
โอ้ไม่ใช่แค่คุณตาท่านนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งคนคือคุณยายสัมเภาชัยยะนี่แหละค่ะ
นั่งยิ้มทำตาปริบให้กับเราอยู่นี่นะคะอายุหนึ่งร้อยปีเหมือนกัน
นี่เอาบัตรประชาชนอ้างอิงให้ดูเลยปี๒๔๖๑เคล็ดลับสุขภาพดีก็เป็นเรื่องราวของการกินนี่แหละ
กินผักน้ำพริกเรียกว่าเป็นเคล็ดลับของคนที่มีอายุยืนเลยนะ
แบบนี้นะเอาไปอีกท่านหนึ่งยังไม่หมดนะคะอีกหนึ่งท่านคุณตาเหล็งโพเกต
เกิดปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบอายุมากกว่าหนึ่งขวบ
นะคะก็คือหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับความอายุยืนก็คือ
นอกจากว่าจะกินผักกินน้ำพริกแล้วเนี่ยเสริมกำลังด้วยกล้วยน้ำว้าสุกทุกวันเลย
คุณตาบอกเชื่อตาเหอะตาเรียนมาใครทำตามรับรองสุขภาพดีแน่นอน
อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมคนนี้อายุยืนหนึ่งร้อยเอ็ดปีเหมือนกัน
ก็คือคุณตาจุ่นเสงี่ยมเล็กนะคะคนกลางนี่นะคะผมสีขาวนะ
แต่ว่ายังดูแข็งแรงอยู่เลยแรงจังเลยน่ารักทีเดียวนะคะ
คุณตาบอกว่าเคล็ดลับเนี่ยไม่มีอะไรหรอกก็แค่กินผักต้มกินน้ำพริกแล้วก็ปลา
ส่วนหมูกับไก่เนี่ยไม่ค่อยกินนานทีจะกินนะคะ
ก็เลยไม่ค่อยเจ็บป่วยแล้วก็แข็งแรงแบบนี้ล่ะค่ะ โอ้โหเคล็ดลับดีจริงๆนะ
และมาดูพี่ใหญ่ของแก๊งกันบ้างพี่ใหญ่อายุยืนนะคะ
คุณตาทุมมั่นสุ่มเกิดปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าอายุหนึ่งร้อยสองปีแล้ว
ลับอายุยืนของคุณตาเนี่ยนะก็คือคุณตาบอกว่าชอบกินผักกินผลไม้
แต่เท่านั้นมันยังไม่พอเพราะว่าคุณตายังทำงานทุกวันด้วย
ทำงานได้แข็งแรงคือเดินเหินสะดวกเลยครับ
ดาย่าบ้างล่ะกวาดลานบ้านบ้างล่ะบางวันแบกเสียมแบบจอบเข้าไปในไร่ในสวนไปขุดนู่นทำนี่
คือไม่หยุดอยู่นิ่งเลยคุณผู้ชมก็เลยทำให้คุณตาเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวแบบนี้แหละจ้า
ใครอยากจะแข็งแรงอายุยืนเหมือนบรรดาแก๊งผู้สูงวัยแก๊งนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ยากเลยคุณผู้ชม กินดี อารมณ์ดี ออกกำลังกายดีแค่ นี้เองคิดดี สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวแน่นอน อืมอืม ครับ
สังเกตว่าเคล็ดลับที่คล้ายกันก็คือชอบทานผักกับน้ำพริกแล้วก็ปลานะใช่ไหม
ผลไม้อะไรแบบนี้คือจะไม่ค่อยทานอะไรที่ ที่มันที่มันต้องปรุงแต่งเยอะๆเท่าไหร่ มันย่อยยาก
รูปเยอะ แบบนี้ผมมีโอกาสที่จะอายุยืนแล้วนะ ผมทานปลาทุกเช้าเลย คุณชอบทานอะไร
ปลาทูปลาอะไรอย่างนี้เหรอ เนี่ยแหละ ปลาท่องโก กินทุกวันวันละตัวสองตัว
เพราะเข้าใจผิด ทานได้แต่พอน้อยออกกำลังกายไหม ออกกำลังกายไหม อะไรนะ

เพราะว่าหมู่บ้านนี้เขาแข็งแรงมาก
แซวเล่นแซวเล่นการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะ

ที่ผมบอกเขาไม่รู้จักเนี่ยทำให้ผมเป็นแบบนี้แหละ

ทานได้ปลาท่องโกะเนี่ยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะจ๊ะ